คุณอัจฉริยะเอาแล้วครับเดินหน้าลงน้ำเลย

ไม่หยุดฮะงมหาหลักฐานคดีของคุณตังโม
นี่สิ่งที่เขาอยากเจอคืออาวุธที่เขาเชื่อว่า
คือ ไอ้เรื่องของฆาตกรรมเนี่ยมันมีหลักที่ต้องเจอคือหนึ่งใครฆ่า ถึงขั้นเอาโดรนลงน้ำเลย ครับ
พฤติการยังไง อาวุธที่ใช้ เออมันมันต้องมีไงมันต้องเข้าองค์ประกอบ อาวุธ เออ

ใช่แล้วครับเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะก็นำทีมไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ลงน้ำไปสามจุดด้วยกันคุณผู้ชมฮะ
พาทีมไปเลยครับเป็นทีมชุดนักประดาน้ำแล้วก็มีโดรนสำรวจใต้น้ำด้วย
ซึ่งเป็นอุปกรณ์พิเศษเลยนะที่จะลงไปบันทึกภาพใต้น้ำ
แล้วมาแสดงภาพบนจอแท็บเล็ตแบบเรียลไทม์ครับ
ซึ่งควบคุมโดยคนที่นั่งบนเรือสปีดโบ๊ทเพื่อจะถ่ายภาพวัตถุใต้น้ำ

เป็นสามจุดที่เขาสงสัยว่าไอ้สามจุดนี่แหละ
มีคนบนเรือสปีดโบ๊ทในวันนั้นทิ้งหลักฐานที่น่าจะเป็นมีด
หรือที่เปิดขวดวายในคลิปลักษณะคล้ายมีดพับเคทูนี่

จุดแรกที่ค้นหาครับอยู่บริเวณหน้าวัดเขมาพิรตารามราชวรวิหาร
โดรนลงไปใต้น้ำลึกประมาณสิบสองเมตร
แม่ไม่ได้คว้าน้ำเหลวแต่เจอน้ำขุ่นนะ ขุ่นสุดๆครับ เออน้ำขุ่นมากเลยใช่ไหมคะ

ทัศนวิสัยไม่ดีค้นหาอยู่ยี่สิบนาทีย้ายจุดเลยฮะ
ย้ายไปจุดที่สองบริเวณหน้าวัดตึก
ตรงนั้นความลึกประมาณสิบสี่เมตร
ก็ไม่ได้เจอวัตถุต้องสงสัยอะไร
จุดสุดท้ายจุดที่สามเป็นท่าทรายใกล้สะพานพระรามแปดจุดนี้ค้นหาอยู่ยี่สิบนาทีไม่เจอวัตถุอะไรครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยฝนตกหนักด้วยนะก็เลยต้องทำ
การยุติการค้นหาไป หลังเสร็จสิ้นภารกิจการค้นหาคุณอัจฉริยะบอกว่า
ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคในการดำเนินคดีกับคนบนเรือนะส่วนตัวเนี่ยคุณอัดยัง
เชื่อว่าบาดแผลที่ขาคุณตังโมยังไงก็ไม่ใช่ใบพัดเรือหรอก
ทั้งๆที่ปรากฏภาพว่ามีคนบนเรือถือวัตถุคล้ายมีดพก
จากนี้ครับคงไม่ได้นำโดรนมาค้นหาใต้น้ำแล้ว
ก็แสดงว่าเมื่อวานเป็นการค้นหาใต้น้ำครั้งสุดท้ายที่ใช้โดรนนะ
เพราะว่าหลักฐานแล้วก็พยานต่างถือว่าเพียงพอระดับหนึ่งแล้ว
เนื่องจากเขาได้ข้อมูลมาจากหน่วยงานรัฐไม่รู้หน่วยงานไหน
คุณอัดบอกว่าได้ข้อมูลมาจากหน่วยงานรัฐ
ว่าตรวจพบคราบเลือดบนเสื้อผ้าคนบนเรือสองจุดในบุคคลเดียวกัน
แต่คุณอัดไม่ขอเอ่ยนามไม่บอกเพศ
บอกใบ้แค่ว่าเป็นคนพูดเก่ง

ใครพูดเก่งคุณผู้ชมลองนึกดูช่วยกันนึกดูว่า
นับตั้งแต่เกิดเหตุ คนบนเรือคนไหนพูดเก่งสุด
ให้สัมภาษณ์สื่อบ่อยสุดอาจจะเป็นคนนั้น

คุณอัดก็บอกว่าเออไม่รู้เหมือนกันว่า
สิ่งนี้คราบเลือดที่เจอบนเสื้อของคนบนเรือเนี่ย

หลักฐานชัดเลยที่จะเอาผิดเขานี่คืออะไร
อย่างที่บอกครับตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีคราบเลือดสองจุด
ที่อยู่ในหนึ่งในห้าของคนบนเรือ
ที่ออกโดย ออกโดยพิสูจน์หลักฐาน

พิสูจน์หลักฐานเป็นคนเจอ

แล้วทำไมเครื่องข้อมูลนี้ไม่อยู่ไม่มีในสำนวน

ในข้อมูลของพิสูจน์หลักฐานระบุเลยใช่ไหมคะ

เจอที่เสื้อของคนบนเรือหนึ่งในหนึ่งในห้า

ตอนนี้ได้ตั้งทีมกฎหมาย
ไว้เตรียมโจทย์เตรียมจะตั้งโจทยื่นฟ้องคนบนเรือ

ภายในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับ

ผู้ต้องหาทั้งหกคนวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน ส่วนพี่เต้ครับคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรค
เดินทางไปดูการตรวจค้นหาเมื่อวานนี้ด้วยครับ
สสเต้บอกว่าได้ทราบข้อมูลเรื่อง
คราบเลือดที่พบบนเสื้อผ้าคนบนเรือแล้วนะ

ทราบว่าตอนนี้ไม่มีใครคอยช่วยเหลือแล้ว
ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองครับ